บอกดิฉันว่าก็ชอบเนี่ยเรื่องของความเชื่อนี่แหละถามอยู่ว่าเอ๊ะมีหรือเปล่า
มีหรือเปล่าถามกันมาบ่อยมากมีค่ะคุณผู้ชมมีแล้วสองช่วงด้วยอะมาช่วงนี้กันต่อเลยดีกว่าไหนๆก็มาเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อแล้วนะคะ พาคุณผู้ชมไปเลยเพราะว่าพรุ่งนี้สิบเจ็ดมกราคมสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะออกกันแล้ว มาดูกันห่ น่อยดีกว่าที่ร้านกฤษดาพันไม้เขตเทศบาลนครอุดรธานีที่นี่คุณผู้ชครับ ใช ม
มีต้นหมากเหลืองมันแตกช่อ
แล้วพอมันแตกช่อออกมาให้คุณสังเกตดูนะ
ว่ารักษณะที่มันแตกช่อออกมาคล้ายกับอะไร
ผมขอเดาเลยพญานาคใช่ไหม
ถูกต้องคุณเดาเก่งมากนะ

ถูกต้องแล้วแต่ว่าที่นี่เนี่ยคุณเห็นไหม
ลักษณะการแตกช่อของต้นหมากเหลือง
คล้ายกับเสียญพญานาคที่เขาว่ากันจริง
และไม่ใช่แค่นั้นนะเขาบอกว่า
พูดต่อต่อกันว่าเนี่ยเหมือนกับเซียนพญานาคจริงแต่เขาอะ
ถูกโชคได้ลาบมาแล้วสี่งวดติด
แล้วงวดล่าสุดสามสิบธันวาคมปีสองพันห้าร้อย
เจ้าของร้านเขาก็ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวแปดหนึ่งค่ะ
ถูกรางวัลนับสิบใบอะค่ะ และแน่นอนว่ามีเครื่องเส้นไหว้และน้ำแดงล่ะ
ผ้าผูกมาสามสีเจ็ดสีก็มาผูกรอบต้นหมากเหลืองเลยนะคะ
และก็จะมีการเปลี่ยนกระถางใหม่ให้สดใสมากยิ่งขึ้น
นี่คุณเห็นไหมกระถางสีสันสวยงามมาก
นางสังวานอินทวงอายุหกสิบสองปีเจ้าของร้านเขาบอกว่า
ในคืนวันที่แปดมกราคมนะคะซึ่งเป็นวันโกนเนี่ยนะคะ
เขาฝันคุณฝันเห็นชายแก่จู่ก็เดินมาแล้วก็ยื่นแบงค์ให้สองใบ
เป็นแบงค์ห้าสิบกับแบงค์ยี่สิบอย่างละใบ
ตอนแรกในฝันนะเขาก็ปฏิเสธไม่เอาไม่เอาแต่ชายแก่คนนั้นบอกว่ารับไว้เถอะ
พอตอนเช้าตื่นมาปั๊บสะดุ้งเลยแล้ววันที่เก้าเนี่ยค่ะเป็นวันพระพอดี
พอถึงวันพระวันที่เก้าตื่นมาเอาล่ะรีบมาจุดทูปดีกว่า
จุดทูปเก้าดอกกราบไหว้ปู่พญานาคต้นหมาก
มาให้โชคให้ลาบกับเขาในครั้งก่อนไป
หลังกราบไหว้เสร็จก็ถ่ายรูปต้นหมากเก็บเอาไว้
แล้วก็เอ๊ะสังเกตเห็น

มันเหมือนมันจะมีตัวเลขบนต้นหมากอะ

เหมือนมันมีจริงเขาว่าอย่างนี้
มันเหมือนเห็นตัวเลขบนต้นหมากที่เหมือนลำตัวพญานาคอะ
มาหลายใบอย่างที่โชว์กันให้ดูเมื่อกี้
คุณผู้ชมลองส่องดูนะดิฉันไม่แน่ใจนะ

ไอ้ที่เขาเห็นมันก็อย่างว่าแหละใครเห็นก็เห็นไป

ใช่แล้วเดี๋ยวไปฟังเจ้าของร้านกันหน่อยว่าเขาเห็นยังไงตรงไหน
เองจ้ะ

แล้วก็ให้เขาดูเอง อืมเป็นเลข

เห็นก็ดูนะเขาเห็นด้วยเลขหนึ่งกับเลขห้าสองตัว
ฟังแล้วต้องฟังหูไว้หูนะ

คุณพี่เขาเห็นไงเขาก็บอกอย่างที่เขาเห็น

อะ จบตรงนี้นะเดี๋ยวไปดูไอ้ที่เป็นงูจริงๆเลย

เขาว่ากันว่างูมานะจะให้โชค
แต่ถ้าเล่นมาแบบไม่ได้มาตัวเดียวอย่างนี้ที่เลื้อยมาเนี่ย
มาเป็นครอบครัวคุณว่ายังไง

งูเหลือมยักษ์เลยล่ะครับที่ชาวบ้านตำบล
คลองขนานอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบีต้องหวาดภาวะ
เพราะว่างูเหลือมมันยกครอบครัวมาทั้งแฟมิลี่

อาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำหน้าบ้านเลขที่ สองหนึ่งสองทับหนึ่ง
ของนางสาวสุนิตาโสสันอายุยี่สิบเจ็ดปี
เจอแบบนี้ต้องไปแจ้งอาสาสมัครกู้ภัย
นำกำลังพร้อมอุปกรณ์มาจับงู
เจอแนวท่อคอนกรีตระบายน้ำยาวประมาณเก้าเมตร
ยังไม่เจองูนะนี่ตอนนี้ตอนเอางูออกมา

ลงไปจับไม่ได้หรอกมันเยอะจริง
ทำยังไงดีมันมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
ก็คือไล่ให้งูมันเลื้อยออกมาเอง

ตัวสองตัวสามค่อยผ่านไป

ตัวแรกเลื้อยออกมาก่อน
ยาวเจ็ดเมตรเศษน้ำหนักรวมห้าสิบกิโลกรัม

หนักเท่าคนน่ะ

ตัวที่สองออกมาแล้วครับ
ตัวที่สองเนี่ยยาวประมาณสี่เมตร

ในการเดินออกมาเลื้อยออกมานะครับ

เขาเชื่อว่ายังขดอยู่ในท่ออีกไม่น้อยกว่าสองตัว

แล้วก็รอเจ้างูเลื้อยออกมา

ต่อกันเลยนะคะที่จังหวัดกาลสิน

ขยับได้ไม่ใช่ขยับเองนะคะ

เพราะไอ้เหลือมมันไปเห็นไหมไปขดอยู่หลังถังน้ำแข็งแบบนี้เห็นไหม
ภัยก็ต้องช่วยกันเอาบ่วงไปคล้องคองูค่ะ
พอคล้องเสร็จปุ๊บกระชากมันออกมาเลย
แล้วไปใส่ถุงปุ๋ยนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
คุณผู้ชมเชื่อว่านอกจากจะสนใจวิธีการจับงูแล้วมากกว่านั้น
หลายคนก็ถามว่าเอ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหนอะโอเคที่จังหวัดกาลสินแล้ว

หน้าอาคารพาณิชย์เลขที่ ร้อยห้าทับหกถึงเจ็ด เขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์
แล้วจะบอกว่ากู้ภัยที่นี่เขาช่ำชองและเชี่ยวชาญมาก

น่าจะมีโชคมีลาบสุดท้ายแล้วก็เลยเอาบ้านเลขที่

โอ้ไปเสี่ยงโชคงูน่าจะหนาว

ดูกบกันบ้างแต่กบตัวนี้มันเป็นกบประหลาดมีห้าขาคุณเนี่ยค่ะ
เห็นขามันเหมือนหางอะข้างหลังอันนั้นเป็นขาของเขา
โผล่ออกมาจากก้นเนี่ยนะคะเจ้ากบประหลาดตัวนี้ค่ะ
อยู่ที่บ้านของนายวิชัยแสงน้อยนายวิชัยเนี่ยเอามาเลี้ยงไว้นะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดเขาบอกว่า
คือทุกอย่างปกติหมายถึงว่าเพศปกติเป็นเพศเมีย
ตัวก็ตัวปกติไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนักแต่ที่มันแปลกคือ
มีขางอกออกมาที่บริเวณก้นยาวเลยและมีห้านิ้วด้วยนะคะ
ขาที่มันงอกออกมาเพิ่มเนี่ยมันอ่อนนุ่มไม่มีแรง
ไม่ได้เอามาช่วยเดินแต่อย่างใดนะแต่มันงอกออกมาเหมือนหางแบบนี้ค่ะ
นายวิชัยเนี่ยเล่าว่ากบตัวนี้ตอนแรกที่เห็นผุบผุบโผล่โผล่อยู่ในสระน้ำ
หลายวันคนงานเห็นท่าทางจะตัวใหญ่ดีนึกถึงผัดเผ็ดกบเลย
เออก็เลยเอาหนังสติ๊กยิงตอนแรกเอาพูดตรงเลยกะจะกินนี่แหละนะคะ
แต่มันไม่ไหว้หนีเลยนะมันไหว้มางับลูกหินที่ยิงมันอะ
เล่นมาเล่นมาเล่นมันคิดว่าเป็นอาหารนะคะ ตัดสินใจลงไปจับเอ้าเชื่องนี่ เหรอ
รูปดูเอ้ามีหางเพิ่มมีขาเพิ่มอีกก็เลยจับใส่กล่องพลาสติกเอามาเลี้ยงไว้นะคะ
ชาวบ้านรู้เท่านั้นแหละค่ะมาเลยค่ะไม่ได้มามือเปล่าด้วยนะคะ
ดีนะไม่เอาแป้งมาโรยแป้งไม่ได้นะเจ้ากบในสงสารเขา
ไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะต้องชุบแป้งทอดนะคะ เออไม่ใช่ชุบแป้งทอด
ได้นะคะ แต่บางทีเขาถูเขาโรยแป้งลงไปเพื่อจะถูถู
อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สงสารเขานะคะถ้าจะมากราบมาไหว้มาขอพรอะไรเนี่ยได้นะคะ
สรุปสุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่านี่แหละค่ะมีคนมาขอโชคขอลาบ
เศษนะจ๊ะ ไปดูกันต่อแล้วกันไหนก็มาแนวสัตว์แล้ว
หมาแม่ลูกดกค่ะคุณผู้ ชมเนี่ยค่ะโอ้ย
เยอะมากแม่มาเนี่ยมาเป็นโหลเลยนะมาเป็นโหลครบโหลเลย
เป็นนางสิบสองนะคะแต่ว่าเต้านมแม่เนี่ยมีอยู่สิบเต้า
เอาละอีกสองตัวจะกินยังไงล่ะเจ้าของนะคะก็คือนางสาวอรไทยศักดิ์เทวิน
ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันไปซื้อขวดนมเล็กสำหรับป้อนเด็กน่ะ
ป้อนให้กับลูกหมาแล้วก็ต้องผลัดเวรกันเฝ้า
เพราะว่ากลัวว่าแม่หมาจะนอนทับลูกตัวเองโอ้เนี่ยคุณผู้ชมออกมาแบบนี้
แม่มันชื่อกระตังนะคะพ่อชื่อกระติ๊บเป็นหมาพันบางแก้ว
นิสัยดีไม่ดุขี้เล่นขี้อ้อน วันดีคืนดีอ้าวตกลูกออกมาสิบสองตัว
เจ้าของบอกแปลกใจมากเลยแม้แต่เจ้าของฟาร์มหมาที่ไปซื้อมาเนี่ย
แปลกใจว่าโอ้โหทำไมลูกติดมาตั้งสิบสองตัว
เขาก็คิดว่าเอาล่ะมันน่าจะมาให้โชคก็เลยยังจะไม่แบ่งให้ใคร
ยังไม่ขายให้ใครนะคะแล้วก็ยังมีความเชื่อเรื่องของโชคลาภด้วย
ก็กะว่าจะเอาจำนวนสุนัขเอาเลขที่บ้านเอาไปเสี่ยงโชคลอตเตอรี่
งวดนี้ด้วยบ้านเขาอยู่ไหนนะเดี๋ยวขอดูก่อน
บ้านเลขที่บ้านเลขที่สามหนึ่งหนึ่งตำบลท่ามะเขืออำเภอคลอง
ขลุงจังหวัดกำแพงเพชรเผื่อว่าใครอยากจะไปเล่นกับลูกสุนัข ค่ะ

ผมจะรับความน่ารักเอาไว้ด้วยหัวจิตหัวใจของผมเอง

งวดที่แล้วที่ฉันถูกแปดหนึ่งสิบห้าใบ

เพราะไปกราบไหว้แล้วก็นิมิตนี่นิมิตอีกแล้ว นิมิตอีก
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวใครทีมงานมีทูบมีเทียนไหมฮะ

แต่บอกไม่ได้เพราะว่ากศธชน่าจะดูเราอยู่

คำเดียวนะพูดทำไม
พูดหลอกให้อยากแล้วก็จากไปไงคะ